ไม่มั่นใจในความปลอดภัยหลังเกิดเหตุคนร้ายเผารถทัวร์สายเบตงกรุงเทพ
ทำให้รถทัวร์ยาลาเบตงยังไม่มีกำหนดการ
ว่าจะเริ่มเดินรถเข้าไปยังอำเภอเบตงได้วันไหน
กว่าจะมีความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยครับ
ตัวแทนบริษัทรถทัวร์ยาลาเบตงก็เปิดเผยนะครับ
ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะเปิดเดินรถวันไหน
เนื่องจากต้องรอดูทางขนส่งแล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดซะก่อน
ส่วนคนขับรถก็ยังไม่กล้าเข้าไปในพื้นที่
ยังต้องคุยกับทางจังหวัดหรือฝ่ายความมั่นคงก่อน
ซึ่งทางบริษัทจะตัดสินใจโดยภาระการไม่ได้
เพราะหากเกิดเหตุร้ายขึ้นบริษัทต้องรับผิดชอบนะครับ

คนร้ายใช้ในการก่อเหตุยิงใส่รถก่อนที่จะลงมือเผา
พบว่าเกี่ยวข้องกับคดีการก่อเหตุในพื้นที่อำเภอบรรนังสตา
และอำเภอธานโตจำนวนหกเหตุการณ์
ซึ่งหากผลการสอบสวนผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัว
ว่ามีการเชื่อมโยงถึง หก เหตุการณ์ดังกล่าว
ก็จะสามารถออกหมายจับผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ได้ทันทีนะครับ